แต่อีกหนึ่งเทรนด์คุณผู้ชมช่วงนี้อย่างที่ทราบนะคะ
เขาคืนชีพเพลงเก่ากันมาค่ะหลังจากที่จินนี่จ๋านะคะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ฮอตไปแล้วค่ะคราวนี้คุณกระแตอาสยามค่ะ
คุณผู้ชมค่ะปล่อยเพลงออกมาหนึ่งทุ่มเมื่อคืน
ไม่หลับไม่นอนไปส่องดูค่ะนี่เป็นเพลงเก่านะคะ
ชื่อเพลงว่าวิลิสมาลาเออเป็นเพลงของคุณเก๋นะคะ
วนิสานะคะโด่งดังเมื่อปี สองพันสิบสี่ นับไปนับมาตอนนี้ก็
โอ้โหสิบกว่าปีคุณผู้ชมกลับมาทำใหม่นึกว่าเดือดมาก
คือเอ็มวีแบบจัดเต็มจริงคุณผู้ชมเรียกว่าซูดปากโอ้โห
สุดไม่เชื่อไปดูเลยค่ะ
เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลังการ เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ้นพ้นเข้าไปกี่คารมก็พ้นเข้าไปเช็คและฉันมาซะจนหัวใจระทกระทวย โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดีคุณผู้ชมเรียกว่า
คือดูกันทั้งคืน ขนลุกไปหมดแล้วแม่
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะคะหรือว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าหน้าผม
คือมีชุดนึงคือเราดูแล้วปากค้างไปเลย
ชุดที่เรือนขวัญบอกว่าโอ้โหเต้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ดูครั้งแรกฉันตกใจไอ้ยะ อันนี้ดูบ้านเอว

ดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้โป๊ะไม่ได้โป๊
skill การเต้นของเขาแบบแข็งแรง เออ นี่มีข้อมูลด้วยนะคะ
ด้วยความกระแตเขาเป็นสายมูใช่ไหมคะเขาถือเลิกนะคะ
เลิกในการปล่อยมิวสิกวีดีโอเพลงนี้เมื่อคืนเนี่ยนะคะเลิก
สิบเก้าจุดศูนย์เก้า หนึ่งทุ่มเก้านาทีนะคะ
วันนี้ให้ไปเลยสองล้านวิวกระแตลองดูนะคะ
ให้ล้านสองวิว
คุณผู้ชมเพลงฮอตไปแล้วก็มีวายมีวายมีดราม่าคุณผู้ชมมันมีภาพภาพหนึ่ง หลายคนบอกว่ากระแตภาพนี้คุณผู้ชม กระแตเธอทำไมแบบแต่งตัวยั่วยวนแบบนี้เนี่ย คือเขาบอกว่าตรงที่มันเป็นหน้าอกอะค่ะ อืมอ๋อเอ้า
ที่ปิดหน้าอกอะ จุกหลุดเออคนบอกว่าเป็นจุกโผล่ออกมาคุณผู้ชมแบบแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเป็นหน้าอกด้านซ้ายค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะทางบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยก็โทรศัพท์สอบถามแล้วนะคะบอกว่าจริงๆไม่ใช่จุกโผล่เป็นที่แปะ เวลาคนเขาแบบใส่ไม่มีบราที่แปะหน้าอก สมัยนี้มันจะมีที่แปะหน้าอกแบบเป็นซิลิโคนสีเนื้อเนื้อ ต้องนี่นะคะแล้วก็ชุดนี้อย่างที่เรือนขวัญ
บอกไปนะคะ เป็นชุดที่แบบว่าโอ้โห คือ ฮามากนะคะ อืม ใช่ นี่เดี๋ยวเรากลับไปเต้นกันนะคะเชอรี่ไหวไหมคะ วิลิ สมาลาเออ ค่ะ ดูแล้ว ตาค้าง แต่ว่าสวยหุ่นดี เต้นแข็งแรงนะ อันนี้คือ ชอบต้องยกให้กระแตจริง ค่ะไม่ไหวค่ะ ดูดูเขาดีกว่า เออ ๆฮะ อะเดี๋ยวรอดูแล้วกันพรุ่งนี้แจ๊กกะลินจะมีโชว์หรือเปล่า จ้ะ